พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ไปตรวจสถานการณ์น้ำด้วยที่จังหวัดปทุมธานีครับ
ไปดูสถานการณ์แล้วก็ตรวจการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าน้ำวัดโบสถ์อำเภอสามโคก
รวมถึงประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์ในอำเภอธัญบุรีครับ
เพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำเหนือน้ำหนุนและน้ำฝนในช่วงสุดสัปดาห์นี้
พลเอกประวิตรเนี่ยกำชับเลยนะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังให้แห้งโดยเร็วเลยครับ
เพื่อจะรองรับมวลน้ำที่จะเติมลงมาอีกได้อย่างเต็มที่
และรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงหลังจากนี้
ตอนนี้ครับสถานการณ์น้ำในปฐุมธานีเนี่ยยังต้องเฝ้าระวังนะคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องติดตามสภาพอากาศที่อาจจะเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงน้ำทะเลหนุนสูงด้วย
ซึ่งจังหวัดครับจะมีการประกาศแจ้งเตือนประชาชน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้ขนของขึ้นที่สูงไว้ล่วงหน้า